มาดูมาตรการต่างที่ทางตำรวจเขาจะนำมาใช้
ในช่วงเทศกาลปีใหม่ในช่วงของการเดินทางกัน
ก็รถกระบะที่เราจับตามองกันอยู่ว่าจะนั่งหลังรถได้ไหม
ก็ออกมาตรการมาแล้วว่ายังผ่อนผันอยู่
ส่วนการยึดรถจักรยานยนต์ยึดรถต่างเป็นอย่างไร

ซึ่งพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามณกุลบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็ตั้งโต๊ะในการแถลงถึงมาตรการในการดูแลความปลอดภัย
พี่น้องประชาชนในการเดินทางตามท้องถนนนะครับ
ก็ได้พูดถึงเรื่องของการกวดขันวินัยจราจร
ในช่วงปีใหม่ยังคงเข้มงวด
เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุให้ได้มากที่สุด
คาดหวังของหลายหน่วยงานที่บอกอุบัติเหตุเป็นศูนย์

นี่คือการตั้งเป้าในฝันไว้เอาจริง
หลายคนถามว่าจะเป็นได้ยังไงศูนย์เนี่ย

คำว่าตั้งเป้าให้เป็นศูนย์เกิดขึ้นทุกปี
แต่ทีนี้สถิติที่ออกมาแม้ว่าจะยังไม่เป็นศูนย์

คุณเข้าใจป่ะตั้งเป้าไว้มากไว้ก่อนแหละ
ถึงไม่ถึงฉันตั้งเป้าไว้
แต่ว่าทุกปีก็ยังมีผู้เสียชีวิตและมีอุบัติเหตุ

แล้วก็วันก่อนเนี่ยมีการนำเสนอข่าวว่าโอ้โห
สังคมโลกเขามองว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นอันดับหนึ่งอยู่
ติดอันดับโลก ติดอันดับโลกอยู่นะครับ

เรื่องของมาตรการแรกมาตรการการนั่งท้ายรถกระบะ
บอกว่าจริงแล้วเป็นข้อกฎหมาย
ตามพรบขนส่งอยู่แล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มีความชัดเจนมาอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีการผ่อนผันมาโดยตลอด
ก็จะเห็นคือการผ่อนผันนี้ทำให้เราเห็นภาพคนที่นั่งรถกระบะ
เป็นภาพที่ชินตาจนคิดว่าเอ้าทำได้แบบนี้
ใช่ครับแต่ว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเราก็ยังใช้รถกระบะกันเยอะ
ใช่ไหมฮะการขนคนกลับบ้านในช่วงของเทศกาลกลับภูมิลำเนากัน
ก็ต้องไปรถกระบะพี่น้องประชาชนถามว่าไม่ไปรถกระบะจะไปรถอะไร
เพราะว่าจองรถทัวร์ก็ไม่ได้จองเครื่องบินบางทีก็แพงเกินไป
รถไฟก็แน่นนะฮะก็ล่องไปรถกระบะกันนะครับ
ก็ยังผ่อนผันกันอยู่นะครับสามารถที่จะนั่งได้
แต่ว่าต้องไม่ประมาทไม่น่าหวาดเสียว
คือไม่ดื่มสุราก็ตามไม่เฮฮากันหลังรถนะครับไม่นั่งขอบรถ
หรือว่าไม่บรรทุกจำนวนมากคนขับก็ต้องไม่ขับรถกระบะเร็ว
จึงเป็นมาตรการออกมาแม้จะผ่อนผันแต่ให้ตำรวจดูหน้างาน
ว่าจะสามารถตักสามารถเตือนอย่างไรได้บ้าง
สามารถจับกลุ่มในข้อหาอะไรนะครับ
แล้วก็เรื่องของการตั้งด่าน
หากพบผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัย
จะมีการว่ากล่าวตักเตือนและไม่อนุญาตให้ขับขี่ต่อ
กว่าผู้ขับขี่จะนำหมวกนิรภัยมาสวมใส่
จะไม่ได้ยึดรถทันทีหรือว่ายึดรถไปเก็บไว้ที่โรงพัก

ไปหามาให้ได้ตอนนั้นถ้าจะไปไหน
ไปหามาให้ได้เราถึงจะให้ไปต่อ

หรือเข้าข่ายถ้าแบบว่าดื่มสุรามา
แล้วตำรวจถามแล้วดื่มมาไหม
ยอมรับดื่มไม่หนักหนา
ต่อให้ไม่ยอมรับแต่เห็นท่าแล้วว่าเมานี่ก็ไม่ให้ไป
อยู่ด่านก่อนจนกว่าจะส่าง
อันนี้ครับคือตำรวจเขาก็ค่อยผ่อนผันกัน
พร้อมยืนยันว่าตำรวจไม่มีอำนาจยึดรถ

แต่หากมีเหตุให้สงสัยว่าผู้ขับขี่
มีพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายในข้อหาอื่น
ตำรวจสามารถใช้ดุลยพินิษฐ์
ในการตรวจยึดรถจักรยานยนต์ไว้
เพื่อตรวจสอบได้อย่างเช่นอะไร
ขโมยมาอย่างเช่นอะไรยาเสพติด ตำรวจบอกว่าไม่ต้องให้มาถึงด่านหรอก นั่นสิ
รถจอดอยู่บ้านก็ไปยึดได้